คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
นับตั้งแต่น้องเก๋อดีตแฟนสาวนะคะได้มาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ว่าเลิกรากันแล้วหลังจากคบหากันมาสิบสี่ปีแล้วก็โอ้โหมีแพลนจะแต่งงานกัน
แต่ก็เป็นอันต้องยกเลิกไปคือนับตั้งแต่ออกมาชี้แจงว่า
เลิกกันเนี่ยก็มีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เก๋ก็ยอมรับว่าในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหมีคนไปตำหนิเธอก็เยอะ
เธอก็ต้องออกมาแถลงข่าวอะค่ะหลายคนบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคน
ไปยุ่งทำไมแต่เขาเป็นคนของประเทศไง
เขาเป็นคนดังไงเขาเป็นแชมป์มวยโลกไง
ใช่เราก็เลยคือก็ให้กำลังใจเขานะคะ
ก็เลยอยากรู้ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงไม่ได้ไปยุ่งเรื่องของเขา

แต่ว่าตอนนี้มันเป็นประเด็นที่ว่าคนก็อยากรู้ว่าเจ้าแหลมจะมาชี้แจงยังไง

ทีนี้เจ้าแหลมเองเขาก็ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์อะไรค่ะ

ในเฟซบุ๊กนะคะเป็นภาพแบบนั่งกินข้าวกันกับเจ้าแหลม
เขาบอกว่าถ่ายเมื่อสี่วันก่อนหน้าที่น้องเก๋จะโพสต์เฟซบุ๊ก
ว่าเลิกคบกับเจ้าแหลมศรีสะเกดนะคะ
เนื้อหาใจความบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับในภูมิโกศลเสก
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ศรีสะเกดที่ให้ความเคารพ
ในภูมิยืนยันว่าศรีสะเกดยังอยู่ในกรุงเทพ

ยืนยันว่าศรีสะเกดยังคงมีกำลังใจที่ดีในการฝึกซ้อม
กำหนดการชกที่แน่นอนจะยังไม่ออกมาก็ตาม

แล้วก็สภาพจิตใจก็คือก็ดีขึ้น
แต่รอพร้อมก่อนถึงจะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปดูความเคลื่อนไหว
ของครอบครัวของเจ้าแหลมที่ศรีสะเกดนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านม่วงที่อำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสะเกด
เป็นบ้านพ่อและแม่ของเจ้าแหลม
พอไปถึงเนี่ยคุณแม่นางหนูรัฐวังเอกก็ให้สัมภาษณ์

บอกว่าได้คุยแล้วแหละคุยกับลูกชายคุยกับเจ้าแหลมแล้ว
ลูกชายบอกว่าน้องเก๋จะขอมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีเงินฝากธนาคาร
แล้วก็มีชื่อร่วมเป็นเจ้าของรถยนต์

แม่บอกด้วยบอกว่าลูกบอกว่าได้ให้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้กับน้องเก๋
ไปซื้อวัวพันธขนาดใหญ่สี่ตัวเอามาเลี้ยงที่บ้านพ่อแม่ของน้องเก๋
แล้วก็ให้เงินอีกนะหนึ่งล้านสองแสน
เพื่อไปซื้อที่นาสองแปลงแปดไร่ที่อำเภอราศีสลัย
รวมถึงซื้อคอนโดมิเนียมที่ธนบุรีเนี่ยราคาประมาณ สาม ล้านกว่าบาท

ที่เจ้าแหลมแล้วก็น้องเก๋ต้องเลิกรากัน
เพราะว่าคู่นี้เขาก็รักกันมา สิบสี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ
แต่ถ้าเกิดตัดสินใจตรงกัน
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าวคลึกโครม
ข่าวเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบกับจิตใจของเจ้าแหลม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องเตรียมที่จะฝึกซ้อมป้องกันแชมป์โลกด้วย
ทีมข่าวของเราก็ถามความรู้สึกของน้องเก๋ล่ะค่ะ
หลังจากที่ได้แถลงข่าวไปเมื่อวาน
เก๋เองก็ยอมรับว่าเรียนรู้อะไรเยอะเลยจากเหตุการณ์นี้
ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วอยาก ให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี ค่ะ
แรกคิดว่าอาจจะได้กลับมาคบกันอีก
และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ผู้ชายที่เก๋เคยรักมาก
แน่นอนว่าเจ็บเกินกว่าที่ทุกคนจะเข้าใจ

เก๋ก็บอกอีกว่าเมื่อคืนนะคะ
ทางเจ้าแหลมศรีสะเกดนะคะก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจด้วยค่ะ
หลังจากรู้เรื่องการแถลงข่าว
ซึ่งก็ทางเจ้าแหลมเนี่ยก็แสดงถึงความเป็นสุภาพบุรุษนอกสังเวียน
ก็ถามไทยความรู้สึกของอดีตแฟนค่ะ
ก็บอกน้องเก๋ว่าอย่าคิดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าน้องเก๋ถูกกระแสสังคมโจมตีเยอะนะคะ
มีคอมเมนต์หยาบในโซเชียลก็เยอะอะค่ะเนี่ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่